แต่คู่ต่อไปดิฉันว่าไม่ต้องลุ้นแล้วแหละ
ก็หลักฐานมันฟ้องสักขนาดนี้คุณ

คาตาเลยเป็นภาพสแนปช็อตของพี่ณเดชน์กับน้องยายา
ภาพนี้ค่ะกุมมือกันแน่นขนาดนี้เนี่ย
ภาพนี้เกิดขึ้นในงานแถลงข่าวหนังนาคีสองที่อุดรธานี
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ภาพภาพนั้นนะคุณ เพราะว่าพี่แบร์เนี่ยเขาเอ่ยปากชมน้องยาย่าบอกว่ายาย่าเนี่ยว่าวภาษาอีสานดีดีคือคือนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงน้องยาย่าเนี่ยก็ลงรูปอวยพรวันเกิดพี่ออฟพงษ์พัฒน์ที่มีรูปพี่แบร์ด้วยเหมือนกันนะคุณนะ
แฟนคลับเห็นเนี่ยโอ๊ยตายกันไปข้างหนึ่งเลย

แถมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทั้งคู่ก็คอยควงกันไปสอนหนังสือเด็กดอยด้วย
คู่รักคู่บุญจริงคู่นี้
ภาษาอีสานของน้องจะเป็นภาษาอีสานของทางจังหวัดอุบล

เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเราเราไปสอนเขาเนี่ย

พอฟังน้องแล้วโอเคไหมคะน้องว่าวโอเคไหม เอ่อ
เพราะนะครับเพราะว่าอุบลจะมีความแบบ

กันไม่ออก น้องชมหลอกกินกันไม่ลง อ๋อ

ต้องไปเคลียร์พี่อ๊อฟที่โรงพยาบาล
ด้านสาวยายาอุรัสยาเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเธอติดอันดับหนึ่งในห้าร้อยบุคคล
ที่มีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นระดับโลกปี สองพันสิบแปด นี้
ซึ่งจัดขึ้นโดยนิตยสารระดับโลกอย่าง

ไปฟังจากปากของน้องยายากันค่ะ

คือแบบว่าแบบแฮชแท็กที่โดนพูดถึง
หนูหนูเป็นคนไทยคนแรกที่เป็นนักแสดง

หนูวิ่งรอบห้องกระโดดบนเตียงเลย

เขาบอกว่าดีใจด้วยนะ

ใช่ตอนนี้มีภาพหวานแชร์ว่าโลกโซเชียลกันเลย